มาดูของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการต่างประเทศกันก่อนเลยครับ
ใครต้องการจะทำหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตแบบด่วนแบบวันเดียวได้คุณผู้ชมก็คือทำเช้าแล้วรับเล่มตอนบ่าย
ทางกรมการกงศุลจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมเล่มด่วนนะครับ
เฉพาะระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม มกราคมปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น
แค่ในวันเวลาราชการไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการครับ
นอกจากนี้อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมเขายังมีบริการแปลเอกสารภาษาอังกฤษฟรีไม่คิดค่าบริการในช่วง สามถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
แต่แต่แต่จำกัดนะคุณผู้ชมแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งเอกสารครับ
ซึ่งช่วงวันเวลาดังกล่าวเนี่ยทางกรุงเทพมหานคร จะจอดรถทะเบียนเคลื่อนที่เพื่อทำบัตรประชาชนใหม่และคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษทั้งทะเบียนบ้านสูติบัตรและมรณบัตรด้วยครับ
ใครสนใจก็ไปติดต่อได้ที่กรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวคือมาตรการช็อปดีมีคืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สามารถจะนำค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปลดหย่อนภาษีได้
โดยเป็นคำยืนยันของนายลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรที่บอกว่า
มีการขยายเพิ่มให้นำค่าน้ำมันเชื้อเพลิงมาอยู่ในรายการที่นำมาลดหย่อนภาษีได้

โดยค่าน้ำมันเนี่ยจะต้องใช้บริการที่ปั๊มน้ำมัน
ซึ่งมีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและออกใบกำกับภาษีได้
ถือเป็นการกระตุ้นการเดินทางและการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเอง
โดยมาตรการช็อปดีมีคืนครับ
เขาเริ่มเมื่อไหร่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้านั่นเองครับ
ซึ่งจะนำไปลดหย่อนภาษีของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะไปยื่นต้นปี หก
อย่าลืมเก็บใบกำกับภาษีไว้ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ต้องยินดีกับชาวสงขลาครับ
ให้กับมะม่วงเบาสงขลาทั้งผลสดและแบบแปรรูปครับ
มะม่วงเบาเนี่ยเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน
ทั้งด้านคุณภาพและอัตลักษณ์รสชาติที่โดดเด่น
สมันจะเปรี้ยวเนื้อสีขาวแน่นแล้วก็กรอบ
มีรสชาติดีกว่าพื้นที่อื่นๆเพราะว่าปลูกในพื้นที่ดินร่วนปนทรายครับที่มีการทับถมของซากเปลือกหอย
อำเภอสิงหานครสถิงพระกระแสสินและระโนดครับ